ส่วนที่สมุทรปราการครับ ผู้หญิงคนหนึ่งไปจะไปทำธุระที่ที่ทำการไปรษณีย์ ค่ะ อืม
ปรากฏโดนกระชากหัวมา ตามคลิปนี้เลย ค่ะ
เธอเนี่ยมีสถานะเป็นลูกหนี้คุณผู้ชมเป็นลูกหนี้ที่โอ้โหกู้เงินไปเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวบอกว่าเท่าไหร่นะแต่ดูสิ่งที่เจ้าหนี้กับพวกทำเธอสิ

มืดแล้วตอนนี้ ฝ้ายพอฝ้ายพอแต่ฝ้ายไม่พอ ตีเข่าใหญ่เลยนี่ตอนเริ่มแรก
ดึงหัวมาก่อนดึงผมมาก่อนตบหน้าเข้าไป พอล้มลงไปฮะเอาเข่าตีโอ้โห
รุนแรงจริงเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคนที่ถ่ายนะที่ใช้มือถือถ่ายอะ
มีการไปห้ามคนอื่นที่จะเข้าไปห้ามด้วยนะบอกอย่าค่ะอย่าค่ะ โอ้โห
บุกเข้าไปแบบลูกหนี้ไม่ทันได้ตั้งตัวคุณผู้ชมฮะหมดสิทธิ์จะป้องกันตัวเลย
คลิปนี้เนี่ยเป็นไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก นะ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในที่ทำการไปรษณีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ
กลางวันเลยช่วงกลางวัน เจ้าหนี้ซึ่งเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก คนที่ไลฟ์นี่แหละ
ไปสืบทราบมาว่า ลูกหนี้ก็คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อดำที่โดนทำร้ายเนี่ยจะมาใช้บริการที่นี่
พวกเธอก็เลยพาพวกมาดักรอพอเจอลูกหนี้มาถึงปุ๊บเข้าไปรุมเลยตามคลิปเลยครับคุณผู้ชม
ทีมข่าวเราจับใจความจากในคลิปได้ประมาณว่าผู้หญิงเสื้อดำผมสั้นที่ถูกทำร้าย
เป็นลูกหนี้ที่ไปกู้เงินจากเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ไลฟ์ ประมาณสองล้านบาทครับ เยอะนะ
แล้วผู้หญิงเสื้อดำที่เป็นลูกหนี้หลบหน้า ไม่ยอมจ่ายเงินไม่ยอมจ่ายดอก ค่ะอืม ค่ะ
แถมไปพูดกับคนอื่นๆด้วยว่าเหมือนเป็นการอ้างอวดอ้างว่าโอ๊ยไม่มีใครตามตัวเธอเจอหรอก อ๋อ
กระทั่งกลุ่มเจ้าหนี้ไปสืบมาจนรู้ว่าผู้หญิงเสื้อดำที่เป็นลูกหนี้เนี่ยจะมาทำมาทำธุระตรงนี้แหละ
ก็เลยพาพวกที่เป็นบรรดาเจ้าหนี้มาดักรอเลยแล้วก็เป็นเหตุการณ์ดังคลิป
ก่อนที่ทั้งหมดจะลากกันออกมาหน้าที่ทำการไปรษณีย์ริมถนนอันนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะ
แล้วก็ชุลมุนกันอีกชุดใหญ่นี่โดน ตบหน้าอีกทีหนึ่ง อ๋อค่ะ
แก๊งเจ้าหนี้ครับเหิมเกริมท้าทายบอกท้าทายลูกหนี้นะ ไปแจ้งความดิไปแจ้งความเลย อ่า
มาดำเนินคดีกับพวกเธอเลยพวกเธอไม่กลัวหรอก
ทีมข่าวเราไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ต้นทางที่ไลฟ์ครับปรากฏไลฟ์โดนลบทิ้งไปหมดละค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีการแจ้งความจากทางลูกหนี้หรือไม่อย่างไรครับ
จริงเรื่องนี้เนี่ยทั้งฝั่งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้
ความจริงเรื่องนี้มีอยู่แค่สองอย่างอันนี้พูดถึงเคสทั่วไปด้วยนะคะ
ลูกหนี้คือหนึ่งเป็นหนี้ต้องใช้ แล้วสองสำหรับฝั่งเจ้าหนี้คือ ใช่
ต่อให้คุณเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้
คือถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้และจะปล่อยกู้เนี่ยทำสัญญากู้ยืมเงินให้เป็นลายลักษณ์อักษร
มีพยานเซ็นด้วยเจ้าหนี้ลูกหนี้เซ็นพร้อมกัน
ฉะนั้นเวลาลูกหนี้เนี่ยเบี้ยวหนี้ขึ้นมาคุณจะได้ไป ฟ้องร้องเอาได้
ดำเนินการตามกฎหมายเอาดีกว่าอย่ามาใช้กำลังแบบนี้นะฮะ อืม ค่ะ